ไปดูคนจะไปนั่งบนทางด่วนเหรอไม่ใช่หรอก
มันเป็นเก้าอี้ไม้โยกตัวหนึ่งครับมันคงตกลงมาจากรถคันไหนสักคันหนึ่งแหละค่ะ
แต่พอตกลงมาแล้วเนี่ยนะฮะ เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ
ถึงสามคันรวดทีเดียวครับ

เป็นอะไรลูก เป็นอะไรป่ะลูก เป็นอะไรไหมลูก
ไม่ไม่ลงลูกไม่ลงลูกไม่ลงลูก ไม่ลงลูกไม่ลงไม่ลง
ที่ที่ที่รักเขารถชนชนกันแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
เด็กเป็นอะไรไหมเนี่ยนะฮะนี่เป็นห่วงเลยนะครับ
คงตกใจด้วยอาจจะเจ็บด้วยครับ เด็กที่นั่งอยู่ในรถร้องไห้ด้วยความตกใจครับ
แต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกนะครับโชคดีที่ไม่มีรถที่แล่นเร็วนะครับ
เลนขวามาชนซ้ำเข้าไปอีกเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้น
บนทางด่วนที่รถ กันกำลังใช้ความเร็วนะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ย
เริ่มจากรถยนต์คันติดกล้องขับอยู่เลนขวาสุดตามรถกระบะตู้ทึบนะครับ
มองไม่เห็นนะฮะรถกระบะคันสีดำที่เบรกกระทันหัน
เพราะมีเก้าอี้ไม้เนี่ยหล่นอยู่บนถนนครับ พอรถกระบะตู้ทึบเนี่ยเบี่ยงหลบซ้ายปั๊บ
รถคันที่ติดกล้องเห็นเห็นคราวนี้เบรกครับเบรกด้วยความตกใจ
แต่กลับถูกรถคันหลังเนี่ยแล่นมาชนท้ายเขาเต็มเลยครับ
ด้วยแรงกระแทกนะครับทำให้รถคันที่ติดกล้องเนี่ย
พุ่งไปชนกับรถกระบะคันสีดำคันหน้านะฮะไปอีกคันหนึ่งก็โดมิโนกันไป
หลังจากนี้เนี่ย คลิปก็ถูกแชร์ไปบนโลกออนไลน์ครับ
ชาวเน็ตมองไปในทิศทางเดียวกันบอกว่าไอ้เพราะเก้าอี้
ไม้ตัวเดียวเนี่ยนะฮะไม้โยกตัวเดียวเนี่ยนะครับ
เจ้าของอาจจะผูกจะรัดไม่แน่นทำให้คนใช้รถใช้ถนนคนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปหมดนะครับ
ขณะที่บางคนมองว่าเรื่องของการขับนะฮะใช้ความเร็ว
การเว้นระยะห่างนะครับระหว่างรถเนี่ยแต่ละคันเนี่ย
ก็ควรจะเว้นระยะห่างให้ปลอดภัยอย่างถนนที่มีการใช้ความเร็วสูงสูง
อย่างมอเตอร์เวย์อย่างอะไรเนี่ย เขาจะมีเตือนเลยนะ ว่าให้เว้นระยะห่างนะครับ ค่ะ ใช่
เพราะว่าเวลาระยะเบรกเนี่ยมันจะได้พอดีครับ